ในช่วงนี้มีคลิปให้คุณผู้ชมดู
คือเอาจริงนะคลิปนี้เขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน

เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ

ท้ายที่สุดเด็กคนนี้ไปเจอทางโค้ง
แล้วจุดจบสายแว้นเป็นยังไงเดี๋ยวดูภาพกันก่อนค่ะ

คือเราก็ค่อยจับภาพดู

แล้วก็หลุดโค้งด้วยความเร็วของรถอะ
ไปเลยไปที่เลนสวนทาง
แล้วก็ชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน

ชิ้นส่วนแตกกระจายรถก็ล้มได้รับบาดเจ็บ

ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเดี๋ยวดูหน่อย

แต่ตำรวจตามจับเด็กแว้นเหมือนกัน
ทีนี้พอมีการแชร์คลิปสองคลิปนี้
เราไปตรวจสอบดูปรากฏว่ามันเกิดขึ้นในพื้นที่ชนบุรีเหมือนกันค่ะ
ตำรวจไล่จับรถจักรยานยนต์ของเยาวชน
แต่ว่าพอมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วทนายอานนท์เชื่อสัตบงกฎ
เขาก็มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นนี่คือทนายอานนท์นะคะ
โพสต์บอกว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ในลักษณะแบบนี้
จนทำให้เด็กเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นการกระทำที่มันเกินกว่าเหตุไหม
เพราะว่าการขับขี่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกฝ่าไฟแดง
ขับเร็วเกินกำหนดโทษมันจริงคือปรับ

แล้วมีการยกมาตราต่างทางกฎหมายมาประกอบด้วย

ตำรวจสามารถออกใบสั่งไปยังภูมิลำเนาของเจ้าของรถได้
หมายความว่าเวลาเห็นทะเบียนรถแล้วออกเป็นใบสั่งได้เลย

อันนี้คือมุมของทนายที่มองนะคะ

หยิบมือถือส่งไลน์มาบอกกันผ่านทางหน้าจอหน่อย

บางคนก็เห็นด้วยกับฝั่งทนาย
บอกว่าเอาจริงเด็กกระทำผิดแค่นี้

ไม่ต้องไปไล่ล่าแบบนี้จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แต่อีกฝ่ายนึงนะบอกว่าเด็กจะหนีทำไมอะ
คือตำรวจทำแบบนี้ถูกต้องแล้ว
ถ้าไม่ตามจับแล้วเราจะได้ตัวเด็กไหม
อันนี้สองมุมนะคะมุมของคุณผู้ชมล่ะค่ะ
เป็นยังไงรออ่าน ข้อความรออ่านความคิดเห็นอยู่ นะคะอืมครับ